สำหรับวงการซึ่งมันก็แก้ไขยากจริงนะครับถ้าทุกภาคส่วนไม่รวมตัวกัน
ล่าสุดสินทวีชัยหัดไทยรัฐนากุลในฐานะนายกสมาคมนักกีฬาฟุตบอลอาชีพเนี่ยนะครับ
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐว่าได้มีการให้คำปรึกษากับนักเตะไปแล้ว
ตอนนี้ก็พยายามหาทางออกให้มีการไกลเกลี่ยระหว่างสโมสรกับนักเตะ
เพื่อแก้ไขเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดครับ
ผมไม่ได้มีการพูดคุยโดยตรงกับประธานสโมสรครับ
แต่ว่าได้มีการพูดคุยแล้วก็ให้คำปรึกษากับน้องที่มาปรึกษาว่า
หาแนวทางแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ซึ่ง ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงแล้วมันเป็น ปัญหาใหญ่
แต่ว่าณตอนนี้เราต้องคลายปมที่มันต้องให้ทางออก
ของทั้งนักเตะแล้วก็สโมสร
ก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับผม

ต้องยกไอเดียมาคุยกันทั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลบริษัทไทยลีก
ว่าเขาทำรูปแบบอย่างไรซึ่งจริงมันก็มีมาตรฐานอยู่แล้ว
และก็ปัญหานี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุดเนื่องจากว่า
ก็ยังมีการค้างค่าจ้างในเคสอื่นอีกมากมายแต่ไม่ได้ออกสื่อครับ